ไปโคราชกันค่ะ ขอแรงหน่อยได้ไหม ครับ ไปช่วยกันจับลิงตัวหนึ่งหน่อย โอ้โห
โอ้โหมันก่อกวนแบบไปขโมยอาหารชาวบ้านกินบุกเข้าไปในบ้านเรือนแล้วก็ดุร้ายด้วยค่ะ
ขู่ตลอดเลยคือกู้ภัยเนี่ยขนกันมาชาวบ้านขนกันมาจนบัตรนี้ยังจับมันไม่ได้เลยนะคะ
กี่ตัวลิงกี่ตัว ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้นแหละเพียงแต่ว่ามันระแวง
แล้วมันก็ดุร้ายด้วยเจ้าตัวนี้แหละค่ะคือลิงตัวนี้มันไปค้นข้าวของหาของกิน
แล้วก็วิ่งไล่กัดคนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านเขาก็เลยแตกตื่นกัน
หวาดกลัวว่าจะไปกัดลูกกัดหลานเข้า
เลยแจ้งไปที่หน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลมะค่าให้มาช่วยจับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองตะไก้ในตำบลมะค่านะคะ
คือลิงเนี่ยมันดุร้ายมาก
แล้วลักษณะถ้าสังเกตดูเห็นไหมคะที่ปากมันมีเลือดออกด้วย
คือมันได้รับบาดเจ็บมาเหมือนมีคนเอาหนังสติ๊กไปยิงมานะคะ
มันก็เลยทั้งเกรี้ยวกราดด้วยหวาดกลัวด้วยไปกันใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ล้อมจับกันก็ยังทำไม่ได้

ก็เลยลองอะวิธีนี้สิเอากล้วยมาล่อ
ชอบกินกล้วยใช่ไหมเอากล้วยมาล่อเอาน้ำเปล่ามาล่อ
คุณแต่ลิงอะอย่าลืมดิว่าก่อนเราจะเป็นคนเราเป็นลิงมาก่อนใช่ไหม
ลิงมันก็ฉลาดนะมันไม่หลงกล
ล่อให้ตายมันก็ไม่ลงมาจากต้นไม้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ คุณรู้ไหมเขาอยู่กันตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ
ไม่มีใครจับเจ้าลิงตัวนี้ได้เลยเพราะมันไม่ลงมา
เขาบอกว่าลิงตัวนี้น่าจะเป็นลิงที่ไม่มีเจ้าของ
คงเป็นลิงที่ขบวนการค้าสัตว์ป่านำขึ้นรถผ่านมา
พอเจอด่านตรวจของตำรวจเนี่ยคงกลัวความผิดแล้วทิ้งมันไว้ไง
มันก็หิวอะเนอะเออแล้วมาทิ้งในย่านชุมชนแบบนี้
มันก็ต้องเข้าไปหาของกินในบ้านเรือนประชาชนนั่นแหละ
สุดท้ายแล้วค่ะชาวบ้านทั้งหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่
จับมันไม่ได้สักทีตัดสินใจจัดเวรยามนอนเฝ้าลิงเลยละกัน
คือนอนเฝ้าไม่ให้มันลงมาข้างล่างอะค่ะ
ก็ให้มันอยู่บนนั้นไปนั่นแหละเพื่อที่ถ้ามันไม่ลงมา
มันก็คงจะไม่ไปคุยข่าวคุยของหรือว่าไปไล่กัดทำร้ายใคร
แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอมาตรวจสอบในวันนี้นี่แหละ